โบราณราชประเพณีและตามกฎหมายรัฐธรรมนูลค่ะ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะคะ
ที่ถามไปว่าแบบนี้รถแมพการเลือกตั้ง
จะมีการเลื่อนออกไปหรือไม่
ท่านนายกบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งภายในประเทศและสถานการณ์ภายนอกประเทศค่ะ
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ถึงการประชุมร่วมกันระหว่างคณะรัฐมนตรี
และคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช โดยระบุว่ากระบวนการ
ของการกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เสด็จขึ้นครองราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี
ถือเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการทั้งหมด
และการดำเนินการตามพระราชประเพณีและเป็นไปตามรัฐธรรมนูญค่ะ เตรียมตัวอะไรอะก็อยู่ภายใต้ก็เราอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดชีวิตไงต้องเตรียมตัวอะไรเหรอเธอต้องเตรียมตัวอะไรก่อนหน้าเธอเตรียมตัวอะไรไหม เตรียมอะไรอะ อะไรนะ ก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของของกระบวนการภายใน
ก็ยังยังก็เป็นเรื่องของขั้นตอนไงผมพูดเมื่อกี้เป็นขั้นตอนเริ่มต้น
จากนี้ไปโน่นแล้วถึงเวลาก็ต้องไปเฝ้านะ กราบบังคมทูลเชิญ
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์มันอีกวันหนึ่งนะต่อไป
ก็ภายในเร็วนี้นะ เร็วๆเนี่ยนะเออเร็วๆ
นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยนะคะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีได้เชิญคสช.
และประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือกรทเข้าร่วมด้วย
เพื่อชี้แจงการทำงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งในส่วนของกรทเกี่ยวข้องกับการทำกฎหมายลูก
เพื่อให้การเดินหน้ายุทธศาสตร์ชาติสามารถปฏิบัติต่อไปได้ในช่วงที่รัฐบาลต่อไปเข้ามาทำหน้าที่ค่ะ
โดยตีกรอบยุทธศาสตร์ชาติให้สามารถดำเนินการต่อไปได้นะคะ
โดยมี หก ยุทธศาสตร์ชาติที่จะต้องทำต่อในเรื่องของแผนแม่บท
โดยสิ่งที่รัฐบาลชุดต่อไปทำก็คือต้องตอบคำถามประชาชน
และตอบคำถามที่ได้กำหนดไว้ตามแผนสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ส่วนจะมีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาในรถแมพของรัฐบาลหรือไม่
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายในประเทศค่ะ ยังไม่ได้คุย
Roadmap คือ roadmap แล้วจะไปให้มันเป็นอะไรอะทำไมอยากจะเลื่อนหรือไงหรืออยากจะไม่เลื่อนเอาบอกเอามาให้ชัด
ไม่ตอบขี้เกียจตอบ เบื่อคำถามแบบนี้ขี้เกียจตอบ